มาติดตามข่าวสารกีฬาที่เหลือกันต่อครับ
มีการเลี้ยงขอบคุณนะครับ
นั่นก็คือกีฬาเทนนิสครับ
โดยพลตรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
นะครับแล้วก็อุปนายกสมาคมกีฬาเทนนิสนะครับ

ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเหรียญทองในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ
แต่ว่าก็ถือว่ายอดเยี่ยมกับผลงานที่ออกมาครับ
ก็มีการมอบรางวัลพิเศษหนึ่งล้านบาท

โดยสนชัดรัติวัฒน์จับคู่กับรัสสิกาคำขำนะครับ

ก่อนอันนี้เคยบอกว่าถ้าได้ทองจะให้เหรียญละสองล้านนะครับ
ก็มีการเชิญชวนคนไทยในการร่วมเชี
แล้วก็ให้กำลังใจนักเทนนิสชายทีมชาติไทย
ที่จะลงทำศึกเทนนิสชิงแชมป์โลกประเภททีมชาย
ซึ่งทีมชาติไทยจะพบกับเลบานอนที่
พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติเมืองทองธานี
ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กันยายนนี้ด้วยครับ